เรื่องของการที่ไปบนบานสารเก่าที่ไหน

ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมรวมไปถึง
หลายคนนิยมกันไปแก้บนกับต้นตะเคียน
เวลาคุณไปขอโชคขอลาบได้โชคได้ลาบจากต้นตะเคียน
ก็จะนิยมแก้บนทั้งมีรำกลองยาว
มีการสร้างเรือนให้กับต้นตะเคียนเออ
แต่ว่าที่นี่ค่ะคุณผู้ชมที่นครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาถูกกันเกือบยกหมู่บ้าน
ก็เลยมีการจ้างลิเกมาแก้บน
ยาวไปเจ็ดวันเจ็ดคืน

ว่าถูกทั้งอำเภอ
เพราะเธอไปไหว้ก้นต้นตะเคียน

นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่วัดอุดมธัญวาสบ้านขาครีม
อาดอยู่ที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
หนาแน่นแล้วก็คับข้างไปด้วยประชาชนแล้วก็ชาวบ้านจำนวนมากเลยที่เขามาร่วมกัน
ทำการขนย้ายต้นตะเคียนแบบนี้
พร้อมกับมีการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อด้วย
ซึ่งตะเคียนทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเป็นตะเคียนขนาดยักษ์จำนวนสี่ต้นนะคะ
ที่ชาวบ้านเขาขุดพบที่บริเวณคลองน้ำหลังวัดนั่นเอง
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นต้นตะเคียนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในนั้นด้วย
ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในต้นตะเคียนนี้
เขาว่ากันว่านะเป็นลูกเป็นหลานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
และเจ้าแม่สร้อยดอกปีบตะเคียนยักษ์ที่ขุดพบเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
คุณเห็นไหมชาวบ้านเขามารุมมาตุ้มกันเต็มไปหมดเลย
ตั้งแต่ขุดพบต้นตะเคียนสี่ต้นนี้นะต้องบอกแบบนี้
ว่ามันสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่นี่มากค่ะ
เพราะตั้งแต่ที่ขุดพบใหม่เนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาก็พากันไปขอโชคขอลาบกับต้นตะเคียน
ปรากฏว่าอย่างที่คุณชนะบอกเลย ถูกกันทั้งอำเภอ ยังไง
เพราะขอที่เธอนี่แหละใช่โอ้โหและนอกจากนี้นะคุณผู้ชม
เขาก็มีการขุดพบต้นตะเคียนเพิ่มอีกหนึ่งต้น
จากสี่เนี่ยเป็นห้าต้น แน่นอนแหละก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขานะคะ
งานนี้ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้เราตอบไม่ได้
ชาวบ้านที่ถูกเนี่ยเขาพากันว่าจ้างคณะลิเกมารำแก้บนชุดใหญ่
จัดหนักไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บเจ็ดวันเจ็ดคืน
แม่ปิ๊บเลยคือมันเป็นลิเกทรงเครื่องชุดใหญ่ของแท้ของจริง
เป็นลิเกธรรมดาคุณไม่ใช่ลิเกทรงเครื่องเป็น
ลิเกนี่แหละค่ะเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะคะ
บรรยากาศที่นี่ก็คึกคักเหมือนกับมีงานวัดประจำปีแบบที่เห็นนี่แหละ
โอ้โหชาวบ้านก็มาดูแห่แหนกันมา
ตามทำนองเออเอ่ย

มีการออกแขกน่ารัก
เหมือนเป็นงานใหญ่ของหมู่บ้านเขาเลยก็ว่าได้ ครับ
ชาวบ้านค่ะเขาก็ไม่พลาดแน่นอน
ขนย้ายเสร็จแล้วนี่เก็บของแล้วนี่ใช่
มามากันต่อขอเสี่ยงโชคกันต่ออีกสักครั้งก็แล้วกัน
คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยนะก็คงจะไม่พลาดของดีของเด็ด
ที่จะทำให้ได้โชคได้ลาบกันแน่นอน
แต่ว่าจะมีใครได้อะไรไปไหมอันนี้ดิฉันตอบไม่ได้จริง
คงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วก็รอติดตามกันว่า
เดือนหน้างวดหน้าเราจะได้ชมลิเกกันอีกหรือไม่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำกันไปว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ใครเชื่ออะไรยังไงก็เนี่ยค่ะมีแผงลอตเตอรี่มารออยู่แล้ว
ส่วนใครที่คิดว่าโอ๊ยงวดนี้ฉันไม่มีดวงพักก่อนก็ได้เหมือนกัน
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

แต่แหมลิเกมาเจ็ดวันเจ็ดคืนติดกันเลย
เจ็ดคืนลิเกนี่ร้องกันจนลูกคอสั่นเลยนะ

ดิฉันนึกว่าร้องไปเลยเจ็ดวัน แม่

กันอีกครั้งว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ